อง ไม่ได้ด่าหนูใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงไหนตรงนั้นรวย
ไปจากตรงไหนตรงนั้นซวยเขาจะรวยแทน

ออกมามาแต่ตัวเหรอสินสอดทองมั่นไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยเหรอ?
ชะตานี้เป็นคนดวงแตกมีปัญหาเรื่องความรักและครอบครัว
ถ้าแต่งงานกับใครแต่งกันไม่เกินสองปีครึ่ง
ก็ต้องจบและจากหรือตายจากกัน
อ้าว ร้อนมาก อุ้ย
มีเงินล้านตั้งแต่อายุสิบสี่ ล้านนะฮะหลักล้าน
แล้วมีเงินหลักสิบล้านตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่

อาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้เคยเห็นแย้มาก่อน ไม่ได้รู้
หากเราเคยเห็นแย้มาก่อน
หรือเคยรู้จักตัวตนแย้เคยติดตามอะไรมาก่อน